คุณผู้ชมครับวันนี้เลขคลิกชีวิตนะครับเดี๋ยวจะมาศึกษาเรื่องตัวเลขกันครับ
เพราะว่าในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาพูดกันมาแล้วว่าเลขไหนห้ามใช้
เลขไหนใช้แล้วดีมาวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาคุยกันว่า
เลขที่เหมาะกับคุณนั้นควรจะเป็นเลขอะไรเหมาะมาก
สำหรับใครที่กำลังจะเปลี่ยนเบอร์นะครับ
และผู้รู้ตอนนี้อยู่กับผมแล้ว

คุยกับคุณปอนางฟ้าเลขลิขิต
ขอเริ่มต้นด้วยอย่างตามธรรมเนียมทุกสัปดาห์นะคะ
โครงสร้างของเบอร์โทรศัพท์มี สิบ ตัวค่ะ
เราจะให้ความสำคัญที่ เจ็ด ตัวหลังนะคะ
หรือแบ่งเป็นหกคู่เลขตามชาร์ตที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ

เราจะต้องใช้เลขคู่ต่างๆ มาวางใน หก คู่เลข

เราจะพูดกันถึงเลขที่ต้องศึกษาก่อนการใช้งาน
เพราะอะไรเหรอคะ เพราะว่าเลขแต่ละคู่เนี่ย
บางเลขก็เหมาะกับคนบางคน บางเลขใช้แล้วรุ่ง บาง อืม บางเลขก็ใช้แล้วร่วง
ใช่ถูกต้องเลย อย่างเลขที่เรากำลังจะพูดถึง คือเลข สอง สามครับ
ค่อนข้างจะเป็นเลขที่มีเสน่ห์มากๆ
เรียกว่าเสน่ห์ติดตาตรึงใจเหมือนโดนป้ายน้ำมันพราย

ผู้ที่เหมาะจะใช้เนี่ยน่าจะเป็นคนของสื่อ
สื่อสาธารณชนหรือว่าดารานักแสดง
ผู้ที่ออกสื่อบ่อยๆอย่าง ผู้ประกาศก็ได้นะคะ อ่า โอ้
ถูกใช้อีกอย่างหนึ่งสำหรับเซลล์
เซลล์ที่ต้องการขายของเยอะๆล็อตใหญ่

แต่ปัญหามันจะเกิดตรงที่ว่าถ้าใครมีแฟนที่ขี้หวง
แล้วก็ขี้ห่วงมากด้วยก็เลี่ยงไปเถอะค่ะ ครับ เออ

แล้วก็เลขต่อไปเห็นเขาบอกว่าเลขนี้ที่คุณปอกำลังจะพูดเนี่ย
มันเป็นเลขที่เหมาะกับผู้ชาย
ถูกต้อง เลย ใช่ค่ะ เลขนั้นก็คือ สองห้าห้าสอง นะคะ นารี อุปถัมภ์
เนื่องจากว่าเป็นเลขที่ผู้ชายจะพูดจาอะไรกับผู้หญิง
และผู้หญิงมักจะยินยอมยอมที่จะอุปถัมภ์
ทั้งเรื่องทรัพย์สินเงินทองและเรื่องเรื่องการสนับสนุนด้านการงานด้วยนะคะ

ก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องยอมผู้ชายตลอดเวลา
อาจจะไม่ดีกับผู้หญิงเท่าไหร่ อาจจะไม่ดีกับผู้หญิงเท่าไหร่
เลขคู่ต่อไปนะคะ จะเป็นเลขของเถ้าแก่เนี้ย
ผู้ที่ใช้ก็ต้องเป็นคนที่มีฐานะทางการเงินดีอยู่แล้ว
มีลูกน้องจำนวนมากที่ต้องปกครองอยู่แล้ว
ใจใหญ่ใจใหญ่ใจนักเลงพอที่จะต้องดูแลชีวิตของลูกน้องได้
ก็น่าจะ เหมาะกับผู้หญิงที่เป็นแนวผู้บริหารอืม
เป็นนักธุรกิจ นั่นก็คือเลข ถูกต้องเลยสองแปดแปดสองค่ะ แล้วมาเลขต่อไปเลยก็คือเลขสามสามนะคะ ปกติเนี่ย สามสาม
ก็พลังเยอะอยู่แล้ว สาม สาม สอง ตัวนี้คือ บ้า พลัง ก็ต้องบอกว่าผู้ที่ใช้เลขนี้ต้องทำใจนิดนึง หัวใจอาจจะเต้นเร็วเบิ้ ลเข้าไปอีกครับ

มันกระตือรือร้นมันตื่นเต้นกับทุกสิ่งอย่างรอบตัวเลยค่ะ ครับ
จะบอกว่าเหมาะกับคนที่มีอาการเฉื่อย
ครับอ๋อจะทำให้เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นนะครับ
ไปที่เลขต่อไปครับเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นนักพัฒนาอสังหาริม
ต้องค่ะนั่นก็คือเลขสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ
เนื่องจากเลขนี้เป็นเลขที่มีการพูดจาจริงจังน่าเชื่อถือ
พูดจริงทำจริงพูดแล้วทำได้ ครับ
ดังนั้นค่ะ คนคนนี้จะบุคลิกเครียด
เครียดแต่สร้างสรรค์ในลักษณะที่เขาบอกเขาทำได้
ก็คือเขาทำได้จริงๆ คนจะเชื่อถือเขามากค่ะ

เรามาถึงเลขห้าเจ็ดเจ็ดห้าค่ะ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า
ถือว่าเป็นเลขสำหรับนักบุกเบิกนะคะ
แล้วก็จะให้ใช้ถ้าจะใช้จริง
ขอให้ใช้ช่วงบุกเบิกงานกิจการใหม่ๆ

และการที่จะต้องเจอเจออุปสรรคปัญหามากมาย
เพราะเลขนี้จะเป็นเลขของความอดทนมาก
แต่ถ้าเกิดเรา โฟลว์ แล้วกิจการดำเนินไปแล้ว
ก็เปลี่ยนไปใช้เลขอื่นดีกว่าค่ะ

เลขต่อไปนี่โอ้โหมีไหวพลิบ

เหมาะมากค่ะกับคนที่เป็นล็อบบี้ยิสต์

ดูแลผลประโยชน์ขององค์กรเพื่อไม่ให้เสียประโยชน์นะคะ

คนทั่วไปคือเวลาเราพูดเราจะดูลื่นไหลเกินไปครับ
เพราะเราหัวดีเกินไป เรารู้จักวิธีเดินทางลัดมากไป

เขาก็จะรู้สึกว่าเราแบบดูไม่ค่อยไม่ค่อยน่าไว้ใจ อา

มาอยู่รวมกันระหว่างเลขเจ็ดกับเลขแปด
ความจริงแล้วเป็นเลขที่เอื้อประโยชน์มาก
ทั้งในเรื่องของเงินก้อนโตจับธุรกิจใหญ่ๆได้

ยังไปเกี่ยวพันกับเรื่องของการเล่นหุ้น
เล่นหุ้นแล้วก็เสี่ยงโชคต่างๆนะคะ
แต่นี่ก็ต้องบอกเหมือนกันว่าเหมาะกับผู้ที่มีพื้นฐานดีอยู่แล้ว
พื้นฐานของความมั่งคั่งอยู่แล้ว
เพราะอย่าลืมว่าการที่จะมีสิ่งเหล่านี้มาได้
เราก็ต้องเลี้ยงดูคนจำนวนมากเหมือนกัน
ต้องมีบารมีและอำนาจในตัวด้วย
เลขที่เขามองการไกลมีวิสัยทัศน์
มองการไกลอาจจะใช่แต่ เป็นการไกลในลักษณะแปลกแหวกแนว ครับอ๋

คือคนข้างนอกจะมองเราว่าเราเพี้ยน

เพราะว่าเวลาเราทำอะไรหรือเราแต่งตัว
หรือแนวความคิดทัศนคติของเราไม่เหมือนใครเลยค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์นะคะมีประโยชน์

ต้องต่างถ้าไม่ต่างแล้วจะเกิดได้ยังไง

แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องผู้ค้าขายของขลังเครื่องราง
เพราะเขาจะมีเซนต์บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ
เพราะว่ามีเลขเก้าประกอบนั่นก็ คือเจ็ด เก้าเก้าเจ็ดค่ะนั่นก็คือ

โอ้โหใช้แล้วเป็นเศรษฐี

แต่ว่า แปดเก้าเก้าแปด เนี่ยคือลักษณะของผู้ที่เป็นเถ้าแก่ใหญ่
มีธุรกิจนี้มานานแล้วต้องมีพร้อมมาแล้วล่ะ ครับ
ในส่วนหนึ่งทั้งทั้งอำนาจบารมี
ทั้งเรื่องความที่จะต้องรับผิดชอบชีวิตลูกน้องมากมาย

คุณผู้ชมก็ไปลองดูว่าเลขของที่เราให้ไปเนี่ย

สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ต้องการที่จะเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์
หรือว่าจะมองหาเลขที่มันจะพอเสริมบารมีของเรา
ในการที่จะทำให้อาชีพของเรานั้นก้าวหน้าแล้วก็พัฒนาต่อไป
ในสัปดาห์หน้านะครับเลขคลิกชีวิตจะพูดถึงเรื่องอะไรนั้น
เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อได้ในสัปดาห์หน้านะครับ
ส่วนสัปดาห์นี้ต้องขอขอบคุณพี่ปอมากนะครับ
สวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ